ร้อนแรงจริงร้อนแรงจริง
คุณอดิศรเพียงเกตนะครับแนะนำ
แนะนำให้คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเอาตะกร้อมาครอบปากซะ
ไม่ควรขึ้นมึงขึ้นกูอย่าเพลินกับอารมณ์
คือลักษณะการปราศัยที่ระยองเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับว่า
ไปไปแขวะ ไปแขวะสิ่งที่พรรคเพื่อไทย
โดยคุณอุ้งอิงแพทองทานเคยปราเสียงไว้ปราปราศัยหาเสียงเอาไว้อะ
นี่แหละครับนายอดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
ไปสัมภาษณ์กรณีที่พักการเมืองก็ส่งนะครับ
คนลงที่ เลือกตั้งซ่อมที่ระยองกันใช่ไหม
ก็บอกว่าขอส่งกำลังใจให้พักก้าวไกลและ
พักการเมืองที่ลงเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้
ซึ่งครั้งนี้พักเพื่อไทยไม่ได้ส่งผู้สมัครนะ
แต่ว่าขอเตือนหน่อยขอเตือนและแนะนำไปยังคุณวิโรจน์
ลักษณะอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลว่า
เรายังรักกันอยู่ไม่ใช่หรือไม่ควรขึ้นมึงขึ้นกูกับใคร
หากพูดแบบนี้คุณเอาตะก้อครอบปาก
จะได้เป็นพันธมิตรและเป็นมิตรกันต่อไปครับลองฟังดูครับ
ดีกว่า ก็ได้เป็นพันธมิตรเป็นมิตรกันต่อไป ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับไม่กลัวปากปากท่านนี่ขึ้นภูขึ้นบึงนะ มันมันก็ไม่ควร คือท่านอยากจะเป็นอาจจะเป็นอารมณ์เพลินในการปราศัยนะผมผมก็เคยนะแต่ว่าก็ขอเตือนไว้เรายังรักกันอยู่ก็ขออวยพรให้ชนะจริงๆดูดูคนไปฟังปราศัยแล้วน่าจะชนะ พรรคพรรคเพื่อไทยเคารพสบายให้ ที่ว่าที่น่า
อันนี้แหละครับส่วนที่รถทัวร์ทำไมมาจอดเพื่อไทยกันเยอะแยะเหลือเกิน
คุณอดีศรก็มองว่าคือความเห็นต่างมันเห็นต่างกันได้แต่ควรมีขอบเขต
ซึ่งความเห็นต่างทางการเมืองแต่ละยุคแต่ละสมัยมันไม่เหมือนกัน
ผู้สื่อข่าวก็ถามถึงกระแสข่าวนะครับที่จะให้ปลดคุณปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภา
คนที่หนึ่งออกจากตำแหน่งกรณีโพสต์รูปกระป๋องเบียร์ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
ลงโซเชียลมีเดียคุณอดีศรก็บอกว่าก็ไม่อยากจะให้ความเห็นเรื่องนี้นะ
มองว่าคุณปฏิพัฒน์ก็เป็นคนดีตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณปฏิพัฒน์ครับ
อันนี้ก็เป็นความเห็นจากคุณอดิศรเพียงเกตฮะ ค่ะ